สุราธานีค่ะมีเหตุการณ์ผู้ชายถูกรุมทำร้ายนะคะ
คือเขาบอกว่าโดนกลุ่มคนทั้งชายหญิงเป็นสิบเนี่ย
รุมกระทืบรุมตบรุมเตะรุมต่อยจนสลบเหมือดไปเลย
ไปแจ้งความตำรวจว่าไงไหมคะ
ออกหมายเรียกให้ก็ได้แต่ไปหาชื่อคู่กรณีมาเองนะ

นี่ไงเขาบอกเอ้ยมันไม่ใช่หน้าที่ตำรวจเหรอ
แต่คือเราที่เป็นผู้เสียหายต้องไปหาชื่อคู่กรณีมาเอง

น้องสาวเขาบอกโอ้โหเห็นทั้งคลิป
เห็นพฤติการก็เลยบอกรู้สึกไม่ปลอดภัย
แล้วก็อยากให้มีการชี้แจงหรือไม่ก็เปลี่ยนพนักงานสอบสวนไปเลยด้วย

สลบเหมือดไปเลยขออนุญาตหยุดภาพบางช่วงบางตอน
เพราะมันคือความรุนแรงแต่ก็อย่างที่เห็นนะคะ
ทั้งฮิ้วทั้งเตะทั้งทุบทั้งตี
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก มิถุนายนประมาณสักเที่ยงคืนกว่านะคะ
นี่มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงประมาณ เจ็ดถึงสิบ คนรุมทำร้ายอะค่ะ
สอบถามรู้เรื่องว่าผู้บาดเจ็บสองคนนี้
เมาแอเลยนะคือกินเหล้าด้วยกันอยู่ที่บ้านจนเมาหนัก
แล้วก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปงานวัดปลายริกสัทธาราม
อยู่ที่ตำบลเคียนซาอำเภอเคียนซา
ตั้งใจจะไปถ่ายรูปกับนักร้องไปถึงยังเดินไม่ถึงเวทีเลยค่ะ
โดนกลุ่มคนก่อเหตุลากมารุมทำร้ายแบบนี้
คนเจ็บสองรายเนี่ยคือนายเฉลิมพลวัยสามสิบหกปีคนนี้คือสลบเหมือดนะคะ

อีกคนคือนายอภิวัฒน์คนนี้เนี่ยถูกของมีคมแทงเข้าแก้มขวาหนึ่งแผลด้วย
คุณหมอก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสุราธานีเพราะว่ากระดูกดั้งจมูกหัก
รักษาตัวกันอยู่สองวันก็ออกจากโรงพยาบาลได้
เขาก็พากันไปแจ้งความที่สพเคียนซา
อึ้งกว่านั้นคือพนักงานสอบสวนบอกเขาว่า
ไปสืบหาคู่กรณีเอาเองแล้วเดี๋ยวจะออกหมายเรียกให้
แล้วจากวันนั้น ยี่สิบหก มิถุนายนจนวันนี้ สอง กรกฎาคม
ยังไม่มีความคืบหน้าทางคดีเลยเขากลัวจะไม่ได้รับความปลอดภัย
วันนี้คนเจ็บทั้งสองคนคือนายเฉลิมพลกับนายอภิวัฒน์
แล้วก็น้องสาว
น้องสาวของนายเฉลิมพลเนี่ย นี่ค่ะสภาพ โอ้โห
นี่เส้นเลือดในตาแตกเลยนะเห็นไหมสองข้างเลยอะ
แล้วก็รู้สึกว่าตำรวจไม่ค่อยให้ความเป็นธรรมกับเขา

ยังไล่เขาไปหาชื่อคู่กรณีเองอีก
ก็เลยอยากจะมาร้องผ่านสื่อหน่อย
เฉลิมพลเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นว่าตาแดงอะค่ะ
เขาบอกคืนนั้นเขายอมรับแล้วว่าเขาเมา
แล้วเขาอาจจะพลาดไปหาเรื่องกลุ่มผู้ก่อเหตุ

คือแล้วทำไมต้องเป็นหลายคนมารุมทำร้ายรุมกระทืบเขาจนสลบขนาดนั้นด้วยอะ
คือก็ขอโทษอะ ขอโทษ
เขาบอกว่าคนที่เขาไปหาเรื่องอาจจะเป็นผู้ชายที่ชื่อแววกับภรรยา
ก็ยอมรับเขาเมาแล้วเขาอาจจะผิดที่ไปหาเรื่องในแววก่อน
แต่ถึงขั้นต้องรุมกันเลยเหรอ
ขอโทษคู่กรณีนะครับ
แต่ว่าคนอื่นนะคนอื่นที่เข้ามานะ

กับคนในคลิปที่รุมทำร้ายเราเนี่ยเรารู้จักบ้างไหม
รู้จักอยู่คนสองคนนะ
ถ้ารู้จักชื่อไม่ได้สนิทสนมอะไรนะ
ด้านน้องสาวคนเจ็บอะค่ะบอกว่าตอนแรกเนี่ย
พอรู้ข่าวว่าพี่ชายเมาแล้วไปก่อเหตุเนี่ย
เธอเองก็รู้สึกผิดแทนพี่ชายก็โทรไปขอโทษคู่กรณีที่พี่ชายไปหาเรื่องแล้วนะ
ก็นึกว่าจะจบไปตั้งแต่ตอนนั้นแต่ปรากฏว่า
เธอได้เห็นคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นในกล้องวงจรปิดคลิปเนี้ยค่ะ ครับ
ที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้อะพอเธอเห็นแล้วเธอบอกโอ้โห
มันเกินไปหรือเปล่าอะเธอรับไม่ได้เธอก็เลยไปแจ้งความ
แล้วก็เอาคลิปนี้คลิปเป็นคลิปที่เห็นหน้าคนก่อเหตุด้วยนะ
ไปเป็นหลักฐานแต่พนักงานสอบสวนบอกให้กลับไปหาชื่อกลุ่มคนก่อเหตุมาเอง
แล้วจะออกหมายจับหมายเรียกให้เธอเลยรู้สึกไม่มั่นใจที่จะได้รับความเป็นธรรมจากตำรวจเลย
เพราะตำรวจดูเหมือนจะไม่ทำงานเลยแถมคู่กรณีเนี่ยมีนายที่เป็นคนในเครื่องแบบ
คนมีสีเธอใช้คำนี้นะคะคอยดูแล
หลังแจ้งความจนถึงปัจจุบันเนี่ยเธอบอกว่ากลุ่มคนก่อเหตุยังขับรถมาวนเวียนอยู่หน้าบ้านด้วย
เธอก็เลยอยากจะมาร้องผ่านสื่อเพื่อความปลอดภัยและอยากจะขอความเป็นธรรมค่ะ
ทางตำรวจได้แจ้งเรามาว่าให้เราไปหาชื่อนามสกุลจริงของผู้คู่กรณีมาให้เนาะเพราะถ้าไม่งั้นจะออกหมายเรียกลำบากเนาะ
ซึ่งเรามองว่ามันไม่ใช่ บทบาทของประชาชนนะคะ ซึ่งจริงๆมันน่าจะเป็นหน้าที่ของทางตำรวจเนาะด้านสืบก็มีนะคะ
คือสามารถที่จะสืบลงสืบได้ในพื้นที่ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ด้วยซ้ำ
ถ้าสมมุติว่าพี่แววกับพี่เอทะเลาะกันจริงๆทำไมคนที่อยู่รอบนั้นไม่ปล่อยให้เขาต่อยกันแค่สองคน
คือพวกคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมค่ะก็คือปล่อยเขาต่อยกันแค่สองคนโอเค
คือต่อยเสร็จก็คือโอเคจบโอเคปัญหาคาใจจะได้จบ
ล่าสุดค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีทราบเรื่องแล้วนะคะ
แล้วก็มีคำสั่งให้ผู้กำกับสพเคียนซาเรียกคู่กรณีมาพบและให้ดำเนินการตามกฎหมายโดยด่วน
พร้อมจะพิจารณาข้อบกพร่องของร้อยเวรด้วยค่ะ